คุณผู้ชมคะยังไม่เจอตัวเลยค่ะพ่อแม่และลูกคนเล็กนะคะที่หายตัวไปจากบ้านที่จังหวัดแพร่หลายปีแล้วแล้วก็ทางครอบครัวของแม่เนี่ยค่ะเขาก็ไป แจ้งความคนหายเอาไว้ แล้วก็ออกตามหาครอบครัวนี้เหลืออยู่คนเดียวก็คือลูกชายคนกลางยังอยู่ที่บ้านเดิมตอนนี้ลูกชายคนกลางก็เลยเหมือนกับตกเป็นผู้ต้องสงสัครับ อืมยไปโดยปริยาย ว่ารู้เห็นการหายตัวไปของพ่อแม่และน้องคนเล็กหรือเปล่า ครับ
ชีวิตไปแล้ว เรื่องนี้นะคะเมื่อ หก พฤศจิกายนปีที่แล้วอะค่ะ นางปราณีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นน้องสาวของแม่ที่หายตัวไปเนี่ยนะคะ ไปแจ้งความค่ะ ว่านางละเอียดอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือแม่นะคะ
ของเราไปคุยกับในหนุ่มเป็นเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านเขาบอกว่าตอนแรกที่นาง
ละเอียดก็คือแม่เนี่ยหายตัวไป ไม่มีใครเอกใจ เพราะคิดว่าไปอยู่ดูแลลูก
ชายที่บาดเจ็บในจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากนางละเอียดหายไปเนี่ยนะคะ
อยู่อยู่ค่ะนายนารินหรือนายจรลูกชายคนกลางที่เหลืออยู่คนเดียวอะ
ของครอบครัวเนี้ยยังอยู่ที่บ้านเดิมเนี่ยนะบ้านของแม่เนี่ยครับ
อยู่อยู่ก็เผายางรถยนต์แบบแปลกชาวบ้านเขาบอกว่าแปลก
เผาแล้วเผาอีกเผาอยู่บ่อยก็ไม่มีใครไปถามอะไร
เพราะว่าตัวนายนารินลูกชายคนกลางของบ้านนี้ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร ครับ
ล่าสุดตำรวจสพสูงเม่นไปตรวจค้นที่บ้าน
ก็ไม่เจออะไรไปตรวจค้นยางรถยนต์ที่เผาก็ไม่มีอะไรค่ะ
เผาในบ้านบ้านบ้านหลังดังกล่าวหลังจากที่ป้าเอียดไปอยู่กับลุงพลที่เพชรบูรณ์กับน้องแล้ว ก็มีนายจรคนเดียวอยู่คือแก มี กิจการขายยางอยู่ที่ ถนนสายหลัก ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ พอเย็นแกก็กลับมา
ก็มาทำลักษณะนี้เผาทุกวันทุกวันทุกวันสามจนชาวบ้านระแวก
แถวนี้ต้องมาถามว่าใครเผายางที่ไหนปรากฏว่า
ไปเห็นหลังบ้านของป้าเอียดเนี่ยมีเปลวไฟมีควันดำสูงขึ้น
ทีนี้ค่ะญาติของนางละเอียดญาติของแม่ค่ะที่เขาหายไปเนี่ย
นิพาพรเมคินก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็นนางละเอียดด้วยอะ
อ๋อเหรอฮะ ว่าใส่ชุดขาวมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าอยู่ในบ้านในกองขี้เท่าครับ
ใกล้บ่อน้ำเรียงกันสามคน ให้ไปจุดทูบหนึ่งดอก อืม
ซึ่งเดี๋ยวนายนารินลูกชายคนกลางจะเป็นคนบอกเองถึงสาเหตุที่ทำไมทั้งหมดถึงหายตัวไปอันนี้
ฝันนะเขาฝันแบบเนี้ย เขาใส่ชุดขาวนะ อืมเขาใส่ชุดขาวแล้วทีนี้ เขาบอกว่า เราก็บอกว่าเอ๊ะแล้วยายเอียดอยู่ที่ไหนตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ที่บ้านนั่นแหละเขาว่าอย่างนี้ สีหน้านี่สดใสหรือว่าอมทุกข์มั้ง มันอมทุกข์อะเขาบอกว่าช่วยด้วยอย่างเงี้ยเขาว่าอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
เขาบอกว่าป้าน่ะตอนนี้อยู่อยู่ตรงนั้นมันมีบ่ออยู่ตรงนั้นแล้วมันมีใบไม้ปิด
แล้วยังไงก็ให้จุดทูบ จุดทูบ บอกขอให้ ขอให้ไอ้น้องเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ป้าอยู่ตรงนี้เขาจะได้หาเจอแค่นี้แหละ
ซึ่งทางญาติของนางละเอียดผู้เป็นแม่ที่หายตัวไป
เขาออกตามหากันตลอดนะคะคนนี้คือน้องชายนางละเอียดค่ะในตุ๋ย
บอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนไปหาหมอดูหมอดูบอกว่าตัวพ่อคือนายนิพนธ์น่าจะตายแล้ว
ตัวแม่นางละเอียดกับตัวลูกชายคนเล็กนายนราพันธ์ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่
ละเอียดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ในขณะที่นายนราพันธ์นะคะเป็นคนเร่ร่อน
นายนรพันธ์ลูกชายคนเล็กเป็นคนเร่ร่อนครับแต่คิดว่าการหายตัวไปของสามคนนี้
ตัวน้องชายของนางละเอียดบอกว่านายนารินลูกชายคนกลางอะต้องรู้สิ
เพราะเหลืออยู่คนเดียวอะ หมอดูทำนายใช่ แต่นี่คือหมอดูทำนายใช่
ถ้าเป็นคนเร่ร่อนก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนอีกใช่ไหมถ้านางละเอียดยังอยู่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน

นายนารินที่เหลืออยู่คนเดียวเนี่ยฮะลูกชายของบ้านเนี่ยบอกกับญาติพี่น้อง
บอกว่าพ่อเนี่ยมีเมียใหม่ไปอยู่เพชรบูรณ์ หลังจากนั้นพอน้องชายหายไป ใช่
ก็คือนายนราพันธ์ก็บอกกับญาติพี่น้องว่าพ่อมารับไปอยู่ด้วย

หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็มาหายไปอีกคือนางละเอียด
ก็บอกว่าพ่อมารับให้ไปดูน้องที่เป็นออทิสติกประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
แล้วทีนี้ก็ถามไม่ได้บอกไปอยู่เพชรบูรณ์กันใช่ไหม
ลูกชายคนกลางให้เบอร์ไปแต่ติดต่อไม่ได้เลยสักเบอร์เดียว
คือติดเบอร์แบบติดต่อไม่ได้เลยอะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขวันนี้ไปหานายนาริน

ไปนะครับ แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวการหายตัวไปของพ่อแม่และน้องชายของเขานะครับ
แต่คุณติบอกว่าเท่าที่คุยด้วยนะฟังแล้วนายนารินเนี่ยดูพูดแบบวกไปวนมา
อ่า คือตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาเขานะครับค่ะ ยังเลยค่ะ
เขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ว่าญาติสงสัยว่าน่าจะรู้
นายนารินบอกว่าบอกกับตินะ
พ่อไปมีครอบครัวใหม่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์

หลังจากนั้นพ่อก็มารับน้องชายที่เป็นออทิสติกไปอยู่ด้วย

แล้วพ่อก็มารับแม่ไปอยู่ด้วยอีกคนนึง
เพื่อให้ไปดูแลน้องชายที่ชอบเที่ยวกลางคืน

ญาติบอกว่านายนารินเนี่ยบอกญาติญาติว่า
น้องชายประสบอุบัติเหตุ ต้องให้แม่ไปดูนะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็ถามต่อว่าเออแล้วเห็นมีพยาน
เขาเห็นว่า แม่ของเราเนี่ยไปบอกกับเพื่อนบ้านว่า
จะไปอยู่เพชรบูรณ์และวันนั้นนารินก็อยู่ด้วย
วันที่เดินทางไปจะพาแม่ไปเพชรบูรณ์เนี่ย
แต่นายนารินบอกว่า เขาบอกกับญาติแค่เรื่องของน้องชายเขาบาดเจ็บเท่านั้นนะ
เขาไม่เคยพาแม่ไปบอกบอกว่าเดี๋ยวจะแม่จะไปอยู่เพชรชบูรณ์อะไรอย่างนี้

ส่วนเรื่องเงินผู้สูงอายุของแม่
นายนารินไปเบิกมาใช้ในแต่ละเดือน
นายนารินบอกว่าก็แม่เป็นคนให้ไปเบิกเงินแทนเพื่อรักษาสิทธิ์เอาไว้
เพราะแม่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่

แต่บางครั้งแม่ก็จะมาเอาเงินเองโดยขับรถมากับพ่อ

แล้วติดต่อกับแม่ครั้งสุดท้ายได้เมื่อไหร่

เอาแล้วแม่มาเอาเงินเบี้ยคนสูงอายุ
ที่ว่าให้นารินเบิกเนี่ยมาเอาเมื่อไหร่
ไว้ให้แม่บ้างไหมนายนารินตอบว่า
แม่มาเอาเงินล่าสุดเนี่ยคือปลายปีหกหนึ่ง
อ้าว แล้วที่บอกว่าเคยเจอล่าสุดคือต้นปีหกหนึ่ง
คือเนี่ยมันก็วกวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ชาวบ้านเขาสงสัยญาติพี่น้องเขาสงสัย

หลังจากพ่อแม่น้องหายตัวไปหมดเลยเนี่ย

ช่วงนั้นนี่คือโทรศัพท์แก
ไม่ค่อยดีไงไม่ค่อยดี

กันผมต้องมาดูแลบ้านไงคุณก็เข้ามาดูมีเศษใบไม้อะไรเต็มอะ
คือผมไม่ได้มีถังขยะไงผมก็ต้องเผา
ยางในยางใน ไม่ถึงเส้นตัดนิดหน่อยเอง
คือเอาเป็นเชื้อไฟไงให้เผาขยะเผาอะไรพวกนี้
มันไม่ได้ว่าเห่าว่าอู้มโหลานแบบนั้นเขาก็เหม็นกันทั่วบ้านสิ
ถ้าเผาอย่างนั้นนะใช่ไหมนี่มันเป็นชุมชนนะ
จะมาเผาเป็นเส้นเนี่ยผมว่าเหม็นกันทั้งหมู่บ้าน
ญาติผมเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาไม่มองผมในแง่ดีเลยนะ

คือก็มันก็มีคือไม่ได้สนิทกันไง
อ่าเนี่ยฮะก็เอาเป็นว่าตัวนายนารินเขาก็บอก
ใช่ค่ะตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้โอ้โหไปตั้งใครเป็น
แบบบุคคลต้องสงสัยผู้ต้องหาอะไรนะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจค้นที่บ้านอีกรอบหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ไปมาแล้วรอบหนึ่งไม่เจออะไรเดี๋ยวจะไปอีก

เดี๋ยวดูความคืบหน้าต่อนะครับคุณกิติศักดิ์ตามอยู่นะฮะเรื่องนี้